ใช่จริงคนก็ยังถามอยู่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
แต่พี่นึกว่าเขาไม่เกี่ยวแล้วนะ

ล่าสุดที่ข่าวพี่แมนเคลื่อนไหวคือเพิ่งไปทำบุญวันเกิด

ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไป ดูสงบใจดูอะไรแล้ว

ปรากฏว่าก็บอกเอาละถึงเวลาแล้ว
พบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงอย่างชัดเจนเลย

คือวันนี้พันธุ์ตำรวจตรีสุริยานะฮะสิงหากมลเนี่ย
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีดังกล่าว

ฐานความผิดร่วมกันกู้ยืมเงิน

และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จฮะ
ปรากฏวันนี้วันวาเลนไทยพอดีเลย
วันนี้เขามอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ผู้นำสำนวนคดีพิเศษ สองเจ็ดสามทับสองห้าหกห้า นะฮะ

อันนั้นก็เป็นรายละเอียดเดี๋ยวไปดูที่อื่นกัน

ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน

ทีนี้เขาเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานัดฟังคำสั่งเนี่ยสิบหกมีนาคมนี้

เรื่องการลงทุนเรื่องที่เกี่ยวกับการช่อโกงค่ะ
สำคัญที่สุดคือการชี้แจงเส้นทางการเงิน
คือถ้าคุณสามารถชี้แจงได้ว่าเส้นทางการเงินนี้นี้
มาจากไหนยังไงเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
อันนี้ ถ้าชี้แจงได้ว่าไม่เกี่ยวข้องยังไงก็รอด
แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ไม่ชัดเจน หลุดยาก
เพราะว่าเส้นทางการเงินมันคือมันคือหัวใจสำคัญในการมัดตัวค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าประเด็นนี้ที่คุณแมนกับคุณใบเตยโดน
เป็นเพราะว่าเหมือนกับชี้แจงเส้นทางการเงิน

เดียวกันก็ต้องดูสิบหกใช่ไหมฮะ

มีเวลาอีกหนึ่งเดือน

สิงหาคม ค่ะ พิงกี้ก็ออกมาถ่ายก่อนเนาะถ่าย ถ่าย ละครก่อน อืม แต่ต้องรายงานตัว ทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ ทุกอาทิตย์ ฮะอย่างนี้ก็ ค่ะ

มหากราบแบบโอ้โห
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา